ไปร่วมงานของอดีตสจท่านหนึ่ง

คุณคนเรานะมันเคยคำเหม็นกันอะ

ใช่แค่นี้แต่เราไม่ได้คอมเมนต์กันนะ ไม่ค่ะ

และกลายเป็นว่าจากงานวันเกิดของเขา
ก็กลายเป็นงานวันเกิดเลือดซะเลย

ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ

มีคนเจ็บมีคนเสียชีวิต

อยู่บนพื้นถนนนะคะเพียบไปหมด

ก็ตกอยู่ด้วยมีคนเจ็บเนี่ย

คนเจ็บแต่ละคนเนี่ยคืออย่างคนแรก

สุธิพฤษเนี่ยเขาถูกยิงเข้าที่โคนขาขวา

กระสุนเนี่ยตัดเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ

ธนศักดิ์จิตสุภาอายุสามสิบแปดปี
และคนที่สามนายกมลแสงสว่าง
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน

ของร้านแห่งหนึ่งเล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนเวลานั้นเนี่ยเขาเข้าเวรอยู่ค่ะ

เดินออกมาดูเห็นมีคนเจ็บนอน

ประมาณหกหรือเจ็ดนัดเลยแหละยิงยิงยิงต่อเนื่องเลยนะ
ยิง ยิงไอ้ ยิงปั้งปั้ง ปั้งปั้งยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
ครับผม ประมาณนั้นหกหรือเจ็ดนั่นแหละ

ก่อนที่จะเกิดเหตุช่วงค่ำของวันนั้นเลย
ตัวคนเจ็บทั้งสามคนเขา
ร่วมงานวันเกิดของเลขานายก

จุดเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอ

ทีนี้ก็เลยกลายเป็นคุณผู้ชม

คำเหม็นกันในงานออกมาเคลียร์
ข้างนอกก่อนแล้วด้วยรอบหนึ่งจริง
ก่อนที่จะมีการชักปืนยิงกันเขาชกต่อยกันก่อน
ต่อยกันไปต่อยกันมากลายเป็นเอาปืนออกมายิงกันเลยค่ะ
ก่อนจะพากันออกมาเคลียร์อย่างที่บอก เคลียร์ไม่ลงตัว
ต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธปืน

ส่งตัวคนเจ็บเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมตำรวจบอกยังไม่น่าไว้วางใจ
ต้องจัดกำลังตำรวจจัดเวรรักษาความปลอดภัย

รักษาอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไร
เขากลัวค่ะกลัวว่า

ที่โรงพยาบาลค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ พันตำรวจเอกธนงศักดิ์คำมาศค่ะ
ผู้กำกับการสภ.เมืองปราจีนบุรีท่านบอกแบบนี้ว่า
คนแรกที่ตอนแรกขวัญบอกไปที่เป็นคนเจ็บอายุ สี่สิบสาม ปีชื่อนายสุทธิพจน์เนี่ยนะคะ
ที่เขาถูกยิงเข้าโคนขาขวาใต้ท้องน้อยแล้วแพทย์เนี่ยต้องการต้องทำการ
ผ่าตัดด่วน นายสุทธิพจน์เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าในช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ทางด้านของนายสุธิพจน์คนตายและตัวคนเจ็บเนี่ย
เป็นลูกน้องของนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์ หรือสจโต้ง
เข้าไปอวยพรวันเกิดให้กับสจโต้งแล้วก็รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเอาจริงๆเขาเขม่นกันมานานแล้ว
พอมาถึงกันจุดเริ่มต้นมันมาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหม
เรื่องที่จอดรถก่อนแต่คุณเข้าใจไหม
คนเราเคยเป็นอริกันเคยเขม่นกัน

คือนิดหน่อยมันก็ขวางหูขวางตาไปหมดนั่นแหละ
ใช่กลายเป็นว่าเริ่มต้นด้วยที่จอดรถ
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันค่ะจนยิงนั่นแหละค่ะ
คือหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายพยายามเข้าไปอวยพรวันเกิดให้สจโต้ง
แล้วก็เดินออกมาที่รถแล้วก็เลยมีปัญหากัน
แล้วกลายเป็นยิงใส่กันเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกว่าเจ้าที่ตำรวจเจออาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
ของนายสุธิพฤษเนี่ยหนึ่งกระบอกซึ่งนายสุธิพฤษเนี่ยคือผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีปืนขนาดเก้ามมของนายธนศักดิ์เนี่ยหนึ่งกระบอกด้วย
บ่ายที่ผ่านมาค่ะทางครอบครัวรับร่างของนายสุทธิภพคนตาย
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดเท้าอู่ทองค่ะ

ภรรยาของนายสุธิพฤษค่ะนางนิตยาบุญลืออายุห้าสิบสามปี
เธอเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าวันเกิดเหตุน่ะ
ตัวเธอเองก็อยู่ในงานกับสามีเพราะอะไรที่ต้องไปร่วมงาน
เพราะว่าเป็นวันเกิดของผู้ที่มีพระคุณนะ
ภายในงานเป็นการเฉลิมฉลองกันตามปกติ
เธอเองก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าสามีเนี่ยไปมีปัญหากับใคร
แล้วออกไปตอนไหนที่บอกว่าออกไปเคลียร์จำได้ไหม
เธอเองก็ไม่รู้ว่าสามีออกไปเคลียร์อะไรกับใคร
รู้อีกทีก็คืออ้าวสามีถูกยิงซะแล้ว
บอกว่าพอรู้ว่าคนยิงเป็นใครเธอก็ยังงงอยู่
เพราะทั้งคู่เนี่ยเอาจริงเคยมีปัญหากันมานานมากแล้วค่ะ
ตอนนี้เธอเสียใจที่สุดห่วงที่สุดก็คือลูกสาว
ยืนยันว่าต่อจากนี้ไปก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้
อยากให้ดวงวิญญาณของสามีไปสู่สคติค่ะ
แค่ห่วงลูกสาว อืมตอนแรก

ก็บอกให้เขาไม่ต้องห่วง
เราดูแลลูกได้ อืมอืม

ได้แล้วพี่พี่ดูแลมาตลอด
ทีนี้ในเรื่องของทางคดีนะคะคุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่า
คือในงานนี้คือเท่ากับว่ามีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกสองคน
ก็ต้องรอให้เขาอาการดีขึ้น
เพราะก็จะต้องมีการพูดคุยกันว่าตกลงแล้วเนี่ย

ก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกช็อกไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าลูกน้องเนี่ย
มีความขัดแย้งกันมาก่อนถ้ารู้แบบนี้ก็ต้องเข้าไปห้ามปราม
ยืนยันว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอน
แต่จะให้การช่วยเหลือกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายค่ะ